ความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีผู้ชายออกมาบอกว่า
เมียทิ้งเขาชิ่งไปแต่งงานใหม่หลังจากที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง

ตัวเขาเองต้องไปตรากตรำทำงานหนักที่เกาหลีใต้ไปเป็นผีน้อยใช่ไหมฮะ
เมื่อวานเนี่ยเจ้าตัวออกมาบอกแบบนี้วันนี้ฝ่ายหญิงออกมาโต้กลับแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปทวนให้หน่อย
บอกว่าผู้ชายคนนี้ครับชื่อว่านายเอกหรือว่านายนารินอายุ สี่สิบเจ็ด
เป็นชาวชายภูมิไปพบกับทนายรณรงค์แก้วเพชร

อ้างว่าเมียที่อยู่กินกันมาเป็นสิบสิบปี
มีลูกด้วยกันสามคนทอดทิ้งเขาหอบเงินสิบสองล้านหนีไป
แล้วไปแต่งงานกับผู้ชายคนใหม่ซึ่งเป็นตำรวจ
เขายืนยันว่าเขาเนี่ย พูด ความจริง เมียเนี่ยไป แต่งงานกับตำรวจ
ตอนที่เขาทำงานเป็นผีน้อยอยู่ที่เกาหลีใต้เนี่ย
ต้องทำงานแบบหลบๆซ่อนๆส่งเงินดูแลเมียและลูกมาโดยตลอด
หลังเมียแปลกไป ไม่ค่อยดูแลลูก
แล้วพอรู้ว่าเมียถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สิบสอง ล้าน
เพราะลูกเป็นคนส่งข้อความไปบอกเขาดีใจมาก
ไม่ทำงานเป็นผีน้อยอีกแล้วกลับมาเมืองไทยดีกว่า
สะดวกสบายและมีอาชีพสุจริตอื่นๆทำให้เลือกมากกว่า
กลับมาถึงเสียใจมากเพราะฝ่ายหญิงหนีไปแต่งงาน
กับผู้ชายคนใหม่ เขาก็เลยหอบหลักฐานมาร้องขอความเป็นธรรม
ครับ วันนี้ฝ่ายหญิงที่ถูกกล่าวหาพาดพิงเอาหลักฐานออกมาโชว์
และไปแจ้งตำรวจเหมือนกันครับ ฝ่ายหญิงเดินทางไปพบกับตำรวจ มันก็แย่นะ
ที่สพบ้านค่ายตัวเมืองชัยภูมิครับนี่ฮะ เธอบอกว่าเธอมี
แชทเป็นข้อความที่นายเอกเคยส่งมาหา ขอเงินที่เคยส่งให้
เงินขายรถขอแบ่งเงินที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเพื่อจะไปเริ่มต้น
ชีวิตใหม่เธอเอาแชทนี้มาโชว์ครับ นี่นะฮะ เธอก็เลยขอ ค่ะ
ลงบันทึกประจำวันที่สภบ้านค่าย เพราะเธอบอกว่าที่ผ่าน
มาเนี่ยในเอกเนี่ยเหมือนพูดจาขู่เธอด้วยบางครั้งอะนะ
เธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ายอมรับเคยอยู่กินกับนายเอกมา
หลายปีแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส ข้อเท็จจริงเรื่องราวทั้ง
หมดคนทุกคนในหมู่บ้านรู้กันดีว่านายเอกเป็นฝ่ายขอเลิก
กับเธอก่อน เมื่อสองปีที่แล้วฮะฝ่ายชายเป็นคนเอ่ยปากขอ
เลิกกับเธอ ก่อนที่เธอจะถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยซ้ำ ตอนนั้น
ในเอกยังทำงานอยู่ที่เกาหลีใต้แล้วพอรู้ว่าเธอถูกรางวัล
ที่หนึ่งก็ส่งข้อความมาขอแบ่งเงิน ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นไม่ได้
ส่งเสียเงินตามคำกล่าวอ้างเพราะในเอก อ้างว่าส่งเสียเงิน
ให้ลูกเมียเดือนละสองหมื่นสามหมื่น แต่จริงแล้วเธอบอกว่าเงินที่
โอนมาให้ก็เข้าบัญชีลูกยอดเท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่น่าจะอยู่
ที่หลักพันไม่ใช่หลักหมื่น สามสี่พันประมาณนั้น วันนี้เธอขอออก
มาปกป้อง ศักดิ์ศรีของเธอ และ ศักดิ์ศรีของ ครอบครัวใหม่ที่เลิกกัน หมาย ถึงว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรส
เธอกำลังสร้างขึ้นลองฟังฮะ
เลิกกันนานแล้วค่ะ เลิกกันนานหมายถึงว่าไม่ได้จดทะเบียนสม
รส แล้วก็ แล้วเขาก็โทรมาบอกเลิกเอง อืมคือโทรมาบอกเลิกนานหรือยังครับ

ก่อนหน้านั้นเขาเคยขู่เคยอะไรเราไหม
นี่คือสิ่งที่เธอให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับ คุณแซคนัทวิน

ของเราเดินทางไปที่บ้านของผู้หญิงคนนี้ครับ
เธอไปอยู่บ้านของสามีใหม่แล้วที่เป็นตำรวจนะฮะไป เจอกับ ค่ะ
แม่ย่า แม่ของสามีใหม่ก็บอกว่า ก่อนที่จะให้ลูกชายของฉันไป
กินดองกับฝ่ายหญิงเนี่ย กินดองก็ไปคบหาดูใจผูกข้อไม้ข้อ
มือตบแต่งกันเนี่ยก็เช็คดีแล้วว่าฝ่ายหญิงเขาเป็นม่ายแล้ว
นะเขาเลิกรากับผัวเก่าแล้วแล้วชาวบ้านก็ยืนยันตรงกันความ
สัมพันธ์ของลูกสะพ้ายฉันกับลูกชายที่เป็นตำรวจเนี่ยนะฮะเท่าที่
ทราบก็ คือเขาก็ปลูกต้นรักศึกษาดูใจกันมาสักพัก
หนึ่งจนมั่นใจกันและกันส่วนความสัมพันธ์ของลูกสะพ้ายกับ
ผัวเก่าเท่าที่รู้ก่อนไปทำงานที่เกาหลีใต้ทั้งคู่มีลูก
ด้วยกันสองคนพอไปทำงานก็ไปท้อง นายเอกก็เลยให้เมียกลับ
มาไทยครับกลับมาเมืองไทยบอกว่าจะไปชอบใครก็แล้วแต่ฝ่าย
หญิงก็เลยตัดสินใจกลับมาคลอดลูกที่บ้านนี่นะฮะแล้วก็ทอดลูก
ชิ้นขายประทังชีวิตเลี้ยงชีพ ปีที่แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัล
ที่หนึ่งได้เงินสิบสองล้านบาทครับ งวด หนึ่งมีนาคมที่เมื่อวานนี้ผู้
ชายเขาเอากระดาษไปถือนะฮะที่มันมีเลขแปดสามห้าห้าสามแปดนั่นน่ะ ระหว่าง ค่ะ
นั้นฝ่ายหญิงเนี่ยกลับมาเจอลูกชายทั้งคู่เคยคบหากันตั้งแต่
เด็กเลิกรากันไปตอนที่ฝ่ายหญิงไปเจอกับนายเอก นี่นะฮะก็เลยห่าง
กันไป พอเห็นว่าปัจจุบันฝ่ายหญิงเขาเป็นแม่ม่ายแล้วแล้ว
ความรักของทั้งคู่ก็ยังเคยมีกันมาตั้งแต่ตอนนู้นเลยเนี่ย
แม้ฝ่ายหญิงเขาจะมีลูกติดก็ตาม ก็เอาล่ะตัดสินใจให้กิน
ดองกันตามประเพณีเงินสดหนึ่งแสนทองหนึ่งบาทเมื่อเดือนที่แล้วครับ
ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงที่เกาหลีใต้เนี่ยกวาดล้างผีน้อยใน
เอกก็หนีกลับไทยและคงเป็นห่วงเป็นกังวลนะฮะ ว่าเอ๊ะ ลูกชายของ
ฉันเนี่ยจะไปฮุบสมบัติของฝ่ายหญิงที่เขาได้เงินมาต้อง
ล้านหรือเปล่าก็เลยออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ ลองฟังครับ
เขาไม่ได้กลับมาแล้วเขาก็อยู่กับเมียเขาอยู่เกาหลีเลยเขามีเมียแล้วนี่ ที่นี่รู้กันหมดเลยว่าแกมีเมียอยู่ที่นู่น ใช่
เขารู้หมด ครับ ส่วนตัวแม่งงไหมครับว่าทำไมมันเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ ก็ดูข่าวก็งงอยู่ งงอยู่แต่ยืนยันว่า ก่อนไปแต่งเอาลูกไปแต่งเนี่ยคิด สืบประวัติทั้งหมดแล้ว จ้าเรียบร้อย ก็ว่า
สืบประวัติแล้วทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลจากทางฝั่งของแม่สามีใหม่

ฝ่ายอดีตผัวออกมาโต้แล้วนะครับว่าไม่เคยบอกเลิก
ตอนนี้กลับมาไทยเคว้งมากจนเกือบคิดสั้น
สรุปเลิกไม่เลิกแน่เอาดีๆ
ตอนนี้ก็เห็นว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
และทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็ต่างฝ่ายต่างก็คงจะเอาหลักฐานมาสู้กัน
ทางคดีจะเป็นอย่างไรต่อไปและคำชี้แจงจะมีออกมาเพิ่มเติมอย่างไร